สำหรับพี่ตุ๊กชนกวนันแล้วก็พี่บ๊วย
คือคู่นี้เนี่ยเขาเลิกรากันไปเป็นสิบปีแล้วแหละ

เป็นภาพที่ทั้งคู่กอดกันกลมเกลียวเลย

เฮ้ยทั้งคู่จะกลับมารีเทิร์นหรือยังไงนะคะ
แล้วเหตุใดพักหลังมานี้พี่ตุ๊กชนกวนัน
ถึงกลับมารับแต่บทละครแรง
ประเภทกระชากตบด่าทอสะเทือนจอกันไป

ก็เป็นภาพเหมือนในรายการนู่นนี่อะไรอย่างนี้ค่ะ

เหมือนเดิมใช่พี่บ๊วยเขาก็จะมาหาลูกเรื่อยอยู่แล้ว
คอมเมนต์ก็เชียร์แบบกลับมาอะไรอย่างนี้ค่ะ

หลังๆบทมันก็ แนวแรงๆแบบ
แต่ปีนี้เป็นแนวแรงใช้อารมณ์

นอกจากนี้พี่ตุ๊กก็ยังฝากบอกนะคะว่า

แต่ก็ไม่โกรธแล้วก็ยังไม่เลิกทำนะจุ๊คะ

นอกจากจะรับงานละครแบบหลายต่อหลายเรื่องแล้ว
เรื่องอาหารการทำขนมเนี่ย

ชอบการเลี้ยงลูกของบ้านนี้มากเลยนะครับ

ดูแลตัวเองด้วยแล้วก็หมั่นทำกับข้าวด้วยนะ
น้องแพลว เนี่ย กำลังขึ้นปสี่เองใช่ เข้าครัว ตลอด

ช่วยงานบ้านกลับบ้านมากรอกน้ำให้คุณแม่

ในการหาเลี้ยงคุณพ่อคุณแม่อย่างแน่นอน